ไปที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ มีคนไปพบโครงกระดูกอีกแล้ว ตอนนี้ยังไม่รู้หรอกว่าเป็นโครงกระดูกใคร แต่ว่าเป็นผู้ชาย สภาพเนี่ยนะคะถูกมัดทั้งมือ มัดทั้งเท้า แล้วก็เหลือเนื้ออยู่นิดหน่อยค่ะ แต่ว่าคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาอย่างน้อยเนี่ยน่าจะมี สิบห้า วันแล้วนะคะแล้วก็อยู่ในเหว เบื้อค่ะ ค่ะงต้นเนี่ยมีญาติมามาขอตรวจสอบ แล้วก็คิดว่าน่าจะใช่คนที่แจ้งความคนหายไปตั้งแต่เมษายนด้วย โดยตำรวจภูธรวิชิตได้รับแจ้ง
จากชาวบ้านนะคะว่าได้กลิ่นเหม็นเน่าคล้ายกับศพบริเวณเหวใกล้กับจุดชมวิวเขาขาดที่ตำบลวิชิตค่ะตำรวจเขาก็เลยไปตรวจสอบพร้อมกับผู้ใหญ่บ้านหมู่หกแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย โดยจุดที่พบศพเนี่ยนะคะเป็นเหวลึกกว่าสิบเมตรแล้วก็มีป่ารกชัดเลยค่ะเจ้าหน้าที่ต้องเดินเท้าไปตามเนินเขาแล้วก็ไปเจอ
ต้นแล้วเนี่ยผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบห้าวันแล้วก็มีการนำโครงกระดูกนี้
ชนะสูตรที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
ตรวจสอบไปเบื้องต้นก็คาดว่าผู้ตายคงถูกฆ่าจากที่อื่น
แล้วก็ถูกนำศพขึ้นมาทิ้งเหวอำพราง
คนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคนนะคะที่จับผู้ตายมัดมือมัดเท้าแล้วก็ฆ่า
ก่อนที่จะมีชาวบ้านมาพบและแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ พันตำรวจเอกนิกรสมสุข
ผู้กำกับการสพวิชิตบอกว่าหลังจากที่ได้ร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
ก็ให้ตำรวจทำการสืบสวนก่อนอันดับแรกเลยว่าผู้ตายคนนี้เนี่ยเป็นใคร
แล้วก็จะได้หาสาเหตุการถูกฆาตกรรมได้ว่ามาจากเรื่องอะไร คือถ้ารู้ว่าตัวผู้ตายเป็นใครเนี่ย
อย่างน้อยมันจะมีเบาะแสเพิ่มขึ้นสืบสาวราวเรื่องได้มากขึ้นว่า
เคยมีประเด็นกับใครไปบาดหมางอะไรกับใครที่ไหนหรือเปล่า
แล้วคดีก็จะคลี่คลายได้รวดเร็วขึ้นขณะเดียวกันก็มีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
บริเวณใกล้เคียงเพื่อหาเบาะแสของกลุ่มคนร้ายด้วยนะคะ หลังจากนั้นไม่นานค่ะ
มีชาวบ้านที่เขาเคยแจ้งความคนหายเอาไว้ตั้งแต่สิบสองเมษายนนะคะ
เขาบอกว่าขอดูหลักฐานของผู้ตายหน่อยได้ไหมเขาคิดว่าผู้ตายน่าจะเป็นคนที่เขาแจ้งความหายเอาไว้
เนี่ยค่ะ จุดสังเกตเลยก็คือแหวน แหวนเงินหินสีน้ำตาลที่สวมอยู่ที่นิ้วกลางเนี่ยแหละค่ะ
เขาบอกว่า น่าจะเป็นนายเต็กอ้านหรือว่านายสถาพรยินดีวัยยี่สิบสี่ปี
เพราะว่าทางญาติญาติเพื่อนเนี่ยเขาประกาศตามหากันผ่านทางโซเชียลตามหากันตาม
สอนอต่างเนี่ยตั้งแต่เมษายนแล้ว
เสื้อพงเสื้อผ้าและแหวนก็ดูเหมือนจะตรงกับบุคคลที่หายไปค่ะ

ซึ่งนายสถาพรคนนี้ถ้าคุณผู้ชมบางคนอาจจะจำได้นะ
เขาเคยเป็นข่าวดังเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาแล้วค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในม้าทรงของสารเจ้า
ที่ร่วมแห่พระรอบเมืองภูเก็ตในประเพณีถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อย
ม้าทรงเนี่ยเขาก็จะมีการเหมือนแสดงอิทธิฤทธิ์เอาเหล็กแหลมเอาอะไรมาเสียบตามร่างกาย
นายสถาพรคนนี้เป็นหนึ่งในม้าทรง
แล้วที่เขาดังเป็นเพราะว่าระหว่างประกอบพิธีอันเชิญควันทูบควันเทียนในปีห้าเจ็ดนั่นแหละ
ปลอกดาบที่ใช้แทงอะค่ะมันทะลุแก้มแล้วมันติดเอาออกไม่ได้ค่ะ
ก็เลยต้องเรียกกู้ภัยมาช่วยตัดปลอกดาบออกถึงจะเอาออกได้
แล้วก็นำตัวเขาส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาบาดแผลค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีหลักฐานหลายอย่างที่คาดว่าน่าจะเป็นคนคนเดียวกัน